ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูการเตรียมความพร้อมบริเวณถ้ำหลวงนะคะ
หลังจากที่น้องสิบสามคนออกมาจากถ้ำหลวงแล้ว
เรื่องของการลำเลียงน้องส่งต่อที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์

ติดตามได้จากคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

คุณผู้ชมครับสภาพอากาศที่ถ้ำหลวงนั้น

ถึงแม้ตอนนี้ฝนจะยังไม่ตกหรือว่าตกผ่านไปแล้วนะครับ
แต่ตลอดทั้งวันที่ผ่านมา
สภาพอากาศนั้นฝนตกหนักสลับเบามาตลอดทั้งวัน
ซึ่งทำให้แผนในการเร่งกู้ชีพน้องทั้งสิบสามคนนั้น
ต้องเร่งนำออกมาให้เร็วที่สุด
ขณะที่บริเวณโดยรอบถ้ำหลวง
คือด้านหลังของผมเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่า
เจ้าหน้าที่ยังคงกันพื้นที่นี้เป็นพื้นที่สีแดงไว้
ไม่ให้คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนั้นเข้าไปภายในครับ
บรรยากาศที่บริเวณโดยรอบถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนหลังมีคำสั่งจากผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมค้นหาผู้สูญหาย
สั่งห้ามไม่ให้คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในภารกิจการลำเลียงเด็กทั้งสิบสามคนที่ติดอยู่ในถ้ำหลวง
โดยอย่างที่รายงานไปแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับว่าสามแยกที่จะเลี้ยวซ้ายไปสู่ถ้ำหลวงคือสามแยกถ้ำหลวงผาหมี
จุดนี้ตำรวจปิดการจราจรเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่อนุญาตให้รถทุกคันผ่านเข้าออก
แต่จะอนุญาตให้เฉพาะรถของกู้ภัยโรงพยาบาลที่จะเข้าไปนำเด็กทั้งสิบสามคนออกจากถ้ำไปส่งที่โรงพยาบาลเท่านั้น
ซึ่งจุดที่ผมยืนรายงานอยู่นี้ครับคือเส้นทางที่เจ้าหน้าที่จะนำส่งทั้งสิบสามคนไปยังลานจอดเฮลิคอปเตอร์
เพื่อนำทั้งหมดส่งไปยังโรงพยาบาลในตัวจังหวัด
โดยตามแผนปฏิบัติการลำเลียงที่เจ้าหน้าที่ซักซ้อมก่อนหน้านี้
ทั้งสิบสามคนหลังออกมาจากถ้ำจะถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลสนามของกองทัพบกซึ่ง
และอีกหนึ่งวิธีคือการลำเลียงผ่านเฮลิคอปเตอร์กู้ชีพที่จอดสแตนบายอยู่ที่ลานจอดเฮลิคอปเตอร์จันกระผักนะครับ
ซึ่งวิธีนี้ระยะทางจะใช้ระยะทาง

ตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้สภาพอากาศที่ถ้ำหลวงนั้นมีเมฆปกคลุมอย่างหนาทึบและมีฝนตกหนักมาตลอดทั้งวัน ซึ่งทั้งตกหนักทั้งตกเบาสลับกันนะครับซึ่งเป็นไปตามที่การพยากรณ์อากาศไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะมีพายุเข้าทำให้การกู้ชีพของสิบสามคนนั้นต้องรีบเกิดขึ้นอย่างเร่งด่วนนั่นเองครับ